แน่นอนครับหลายคนเลือกวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ
เป็นวันเริ่มต้นเอาเลิกเอางามยามดีแบบนี้
จดทะเบียนสมรสเริ่มต้นชีวิตคู่

แน่นอนก็จะเลือกไปเขตที่มีชื่อเป็นมงคลหน่อย

ให้รักกันยืนยาวต่อไปแบบนี้นะฮะ
หลายคนไปรอกันจดทะเบียน
บางคนไปตั้งแต่ห้าทุ่มของเมื่อวาน

ติดตามพร้อมกันนะครับกับคุณธิตภาษิริพิพัฒน์

จากที่อาคารกศธโทรคมนาคมเชิญเลยครับ
บรรยากาศที่อาคารกศธโทรคมนาคมเขตบางรัก
เช้านี้นะคะอบอวนไปด้วยความรักค่ะ
คู่รักไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคู่
เดินทางมาจดทะเบียนสมรสกันที่นี่นะคะ

เมื่อวานนี้เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาค่ะ

ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพื่อมารอจดทะเบียนสมรสกับสำนักงานเขตบางรักษ์

และมีแผนจะเข้าประตูวิวาในกลางปีนี้
โดยฝ่ายชายวัย สามสิบสาม ปี และฝ่ายหญิงวัย ยี่สิบเก้า ปี
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีว่าตั้งใจมาจดทะเบียนสมรสที่นี่
เพราะชอบชื่อเขตที่ฟังเป็นมงคล
กับการเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ
ก็จริงวางแผนไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีครับ
พอดีปลายปีมีแผนจะแต่งงาน
ก็เลยคุยกันว่าคือเราอยู่ใกล้ด้วยครับอยู่ที่สาธรณ์

เขาก็แนะนำว่าให้มาเร็วเที่ยงคืน

เป็นพื้นฐานการสร้างครอบครัวเนอะ

สำหรับการจดทะเบียนสมรสวันนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
โดยภายในงานจะมีการจับฉลากทะเบียนสมรสทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท
สำหรับคู่รักที่ลงทะเบียนออนไลน์มาล่วงหน้า

โดยคู่รักคู่แรกที่ได้ทะเบียนสมรสทองคำพร้อมรางวัลที่พัก สาม วัน สอง คืนที่เขาใหญ่นะคะ

โดยฝ่ายชายค่ะเป็นทันตแพทย์จากหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ส่วนฝ่ายหญิงนะคะจากจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งเงื่อนไขของผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ
จะต้องเป็นคู่ที่จดทะเบียนสมรสเป็นครั้งแรกทั้งสองฝ่ายค่ะ
สำหรับสีสันบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ
ก็มีทั้งคนที่ใส่ชุดไทยมาจดทะเบียนสมรส
ตามธีมรัตนโกศิลป์แผ่นดินแห่งรัก
อีกทั้งยังมีคู่รักสูงวัยอย่างเช่นคู่รักคู่นี้นะคะ
ที่อายุหกสิบปีแล้วก็คลองรักกันมานานยี่สิบปีแล้ว
เพิ่งมาจดทะเบียนสมรสเพื่อเป็นหลักฐานในชีวิตคู่ค่ะ
ด้านสำนักงานเขตบางรักษ์ประเมินว่า
ตลอดทั้งวันนี้จะมีคู่รักมาจดทะเบียนสมรส
ที่ตึกแคทไม่ต่ำกว่าหกร้อยคู่

มีคู่รักมาลงทะเบียนออนไลน์ไว้ที่จำนวน ห้าร้อยห้าสิบห้า คู่
ซึ่งตลอดทั้งวันนี้จะมีการจับฉลาก
ทะเบียนสมรสทองคำทุกหนึ่งชั่วโมง
สลับกับการแจกรางวัลตัวเครื่องบินโทรทัศน์
ที่พักแพ็คเกจทัวร์และเครื่องประดับเพชรค่ะ
สำหรับคนที่มีแพลนจะจดทะเบียนสมรสกันในวันนี้นะคะ
ก็ยังสามารถเดินทางไปที่สำนักงานเขตต่างได้ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสก็ไม่ยุ่งยากนะคะ
เพียงแค่มีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ
แล้วก็คนที่อยากจะจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ
เดินทางไปที่เขตค่ะใช้เวลาไม่เกินห้านาทีค่ะ
ก็จะได้สัญญาใจและก็สัญญาทางกฎหมายกลับบ้านกันทั้งคู่ค่ะ ทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอาคารกสทโทรคมนาคมบางรัก

เห็นคนมีความรักแล้วเราก็มีความสุขไปด้วย
อยากจะให้อยู่กันยืดยาวต่อไป

ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร